คือพลเมืองดีคนนี้เขาสามารถช่วย
เด็กชายวัยสิบเดือนจากอาการป่วย
แล้วก็ชักเกร็งส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางแยกเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าอยากจะขอบคุณเหลือเกิน
ฮีโร่ที่ช่วยชีวิตลูกสาวนะคะคุณผู้ชม
ลูกสาวเนื่องจากช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกสาวป่วยเป็นไข้แล้วก็เกิดอาการชักเกร็ง
ระหว่างทางกำลังจะไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว ครับ

ขี่รถมาส่งที่โรงพยาบาลได้ทันค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊คคือแม่ของน้อง
คือนางสาวชาวราโคตรศรีนวล
แม่บอกว่าน้องเป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์อายุสิบเดือน
อยู่ที่หมู่สิบตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน้องป่วยเป็นไข้หวัด

ก็เลยเอาตัวลูกสาวขึ้นรถฟอร์จูเนอร์
จะไปส่งที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
แต่ระหว่างทางบริเวณสี่แยกวัดไร่กล้วยที่หมู่สองตำบลสุรศักดิ์เนี่ย

ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยรถยังไม่ขยับเลย

ประกอบกับน้องก็เกิดอาการช็อกเกร็งชักด้วย

ตัดสินใจจอดรถไว้ข้างทางเลยนะ
แล้วก็อุ้มลูกวิ่งลงไปหาคนช่วย
จังหวะนั้นเองค่ะมีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาสอบถาม
แล้วก็ให้การช่วยเหลือพาน้องไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลานะคะ

ขอร้องก็บอกว่าน้องพาพี่ไปโรงพยาบาลหน่อย
เมื่อคืนเขาก็ไม่ได้อิดอ่อนอะไรเขาก็พาไปเลย
บึงเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยใกล้ที่สุด
ไฟดงไฟแดงนี่ก็หยุดกันแบบเสี่ยงตายกันเลยอะ
น้องเขาก็บอกว่าหยุดคือหยุดไม่ได้อะพี่
หยุดไม่ได้อะก็ไปไปน้องไปไป
ไฟแดงเขาก็พาผ่าไฟแดงไปเลย
ซึ่งคุณแม่บอกว่าตอนนั้นน้องก็ไปหาหมอเสร็จแล้ว
ตอนนี้พอผู้สื่อข่าวไปเยี่ยมไปหาน้อง
น้องก็อาการดีขึ้นคุณแม่อุ้มมาให้ดูแล้ว
ส่วนคุณหมอที่รักษาอาการน้องบอกแบบนี้เลยนะ
ถ้าเกิดวันนั้นเอาน้องมารักษาช้ากว่านี้นิดเดียว
สมองน้องอาจจะตายน้องอาจจะไม่รอดก็ได้
ทีนี้คุณแม่น้องเขาก็เลยอยากที่จะพบหน้านุ่มพลเมืองดี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยเหลือวันนั้นนะคะ
บอกว่าอยากจะขอบคุณจริงช่วยชีวิตทั้งลูกสาว

เพราะว่าถ้าเกิดแม่ไม่มีลูกสาวหัวใจก็คงสลายเหมือนกัน
เห็นเสื้ออยู่แว๊บมาสักครู่นี้นะครับ